มากันที่วงการติ๊กต๊อกกันหน่อยค่ะ
บอกว่าเป็นซุปตาแห่งวงการติ๊กต๊อก
น้องเมย่าปังไม่ไหว
ตอนนี้ละครเรื่องแรกของนางกำลังออนแอร์

งานนี้มีเพื่อนรุ่นพี่มากมายเลยนะคะ

เป็นพิเศษนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูความน่ารักของน้องกัน

อย่าส่งยิ้มมาได้ปะ เพราะเราเพิ่งไปฉีดวัคซีนมา
มันได้แค่ภูมิต้านทาน มันไม่มีภูมิต้านเธอ
คือน้องเมย่าเนี่ยนะนางพริ้วอยู่แล้วนะแต่ข้างบนเนี่ย

ไปต่อกันที่พระเอกสายแกล้งกระทิงขุนนรงค์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ดูในคลิปเนี่ยเหมือนเมย่าจะไปแกล้งพี่เขา
เป็นนมเป็นนมอะ อร่อยนะชอบกินนมไหมเมน่าชอบกินนมไหมกินไหมคะ อะไปเอาไหมคะเอาไหม เอาไหมหรือว่าเอาไปฝากเอาไปฝากคนอื่นไหม เอาไปฝากที่บ้านไหม อะไม่ชอบกินไม่ชอบกิน
เวลาผมถ่ายอะแล้วผมจะเป็นลูกกำนันแบบเอ้ยไม่กลัวใครอะแกล้งหน่อยแบบเสียงดังแล้วเขาจะบอกว่าเนี่ยคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วผมก็เลยจะแหย่เขาทุกวันเลยแล้วคือเขาไม่คุยกับผมเลยนะ เขาคิดว่าผมเป็นคนไม่ดีจริงๆแล้วผมก็อะ
ก็เลยจะแห่เขาแบบไล่เขาไปนู่นไปนี่บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงอะเขาน้องอะน้องอะแบบน่ารักนะ
ก็ไปแกล้งเขาเยอะอะ เมย่าวันหลังรับไว้ก่อนลูกเออกินไม่กินก็เอาอีกทีนึง ว่ากัน จริง ไปท้ายกันที่สายอวยกับเพื่อนต่างวัยของน้องเมย่าดอกอ้อทุ่งทองนี่

หนูสวยที่สุดในกองถ่ายเลยนะ
หนูเป็นคนที่สวยและน่ารักที่สุดในโลกเลยรู้ไหม
อืม เผ็ด

น่ารักนะคะฝากติดตามผลงานน้องด้วยกันละกันนะคุณผู้ชม